มีเรื่องต้องมาเตือนคุณผู้ชมกันนะครับ
เวลาเข้าห้องน้ำต้องดูนิดนึง

เพราะว่าอย่างคนงานโรงอิดที่ร้อยเอ็ดนั้น
เข้าห้องน้ำแล้วก็ลื่นศีรษะไปฟาด

เกิดขึ้นตอนห้าโมงเย็นของเมื่อวานครับ
ตำรวจโรงพักสุวรรณภูมิพร้อมกับแพทย์เวรโรงพยาบาลสุวรรณภูมิที่ร้อย
ไปตรวจสอบศพของนายวิชัยคำลอยอายุสี่สิบเก้าปี
เสียชีวิตในห้องน้ำของโรงงานอิดบล็อกสีแสงดาว
สภาพเนี่ยนะนอนเนี่ยนอนหงายอยู่

ลำตัวกับศีรษะจมอยู่ในอ่างน้ำคุณผู้ชม

เพียงเสื้อยืดกางเกงเนี่ยถอดไว้กองกับพื้นร่างกายไม่ได้มีบาดแผลนะครับ

นายวิชัยขอตัวเดี๋ยวขอเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
นะฮะก็เลยเดินไปรอที่บริเวณบ้านพักคนงาน

ปกติแล้วเนี่ยก็จะเดินไปเคาะประตูเรียกแต่ว่าก็ไม่มีเสียงตอบนะครับ
ก็เลยปีนไปดูซิช่องลมว่าเอ๊ะทำไมหายไปนานจัง
แล้วพอปีนไปดูก็เห็นนอนจมน้ำอยู่ครับ
ก็เลยรีบตะโกนคนให้เข้าไปช่วยพังประตูแล้วก็ช่วยออกมา
แต่ก็ไม่ทันก็เสียชีวิตในบ่อน้ำนี้
ตำรวจคาดว่าหลังจากที่ปลดทุกข์เสร็จจะลุกขึ้นมาสวมกางเกง
แต่อาจจะลื่นนะครับแล้วก็แบบหงายท้องคุณผู้ชม
แล้วศีรษะไปฟาดกับขอบอ่างแล้วศีรษะเขาก็จมไปในอ่างนี้
ทำให้แบบหายใจไม่ออกแล้วก็เสียชีวิตเลย
นะฮะใครจะเข้าห้องน้ำก็ต้องระวังกันด้วย
มันลื่นหรือเปล่าก็ต้องทำความสะอาดกันให้ดีนะครับ